กับโครงการรวยแหลกแจกจริง แจกรางวัลรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ครั้งที่สี่นี้โชคดีเป็นของนายบุญเลิศสงกูลจากจังหวัดบุรีรัมย์
โดยมีผู้โชคดีครั้งที่สามมาเป็นสักขีพยาน

สิบฝาครับ แล้วเราคิดว่าเราจะได้ไหมตอนแรก

อกจากนี้ยังมีการแจกรางวัลอีกมากมาย
ภายในงานยังมีการแสดงคอนเสิร์ตจากไผ่พงศธร
เพียงเขียนชื่อที่อยู่มาร่วมสนุกชิงรางวัล
จนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้
สำหรับเดือนกันยายนจะยกคารวานพารวยไปยังจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ